ที่คว้าแชมป์กลุ่มในการแข่งขันรอบคัดเลือก
แล้วก็ได้สิทธิ์ไปแข่งขันรอบสุดท้ายในศึกชิงแชมป์เอเชีย

ช่วงบ่ายวันนี้ด้วยสายการบินแอร์เอเชีย
เอาชนะแข้งสาวพม่าถึงถิ่น
รวมถึงคีกิสถานและปาเลสไตน์

รอบคัดเลือกกลุ่ม สี่ ที่เมืองย่างกุ้งประเทศพม่านะครับ
ทำให้ได้สิทธิ์เป็นตัวแทนไปแข่งขันต่อ

ชิงแชมป์เอเชียปลายปีหน้าที่ประเทศจีน
ทั้งนี้ครับดรกสมชนะวงศ์

เพราะว่าทีมงานและนักเตะทุกคนต่างมุ่งมั่น

หลังจากนี้ครับจะเตรียมแผนระยะยาว
ในการดูแลทีมให้มีความต่อเนื่องในการฝึกซ้อม
รวมถึงการเดินทางไปเก็บตัวยังต่างประเทศ
เพื่อความพร้อมในการสู้ศึกรอบสุดท้าย
ที่ต้องเจอทีมยักษ์ใหญ่ของเอเชียครับ
ขณะที่มาดามแป้งนางนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมนะครับ
ซึ่งไม่ได้เดินทางไปรับนักเตะที่สนามบินดอนเมือง
จากติดภารกิจเดินทางไปต่างประเทศ
แต่ก็ได้ประกาศมอบเงินอัดฉีดจำนวน เจ็ดแสน บาท
อีกทั้งได้กล่าวชื่นชมนักเตะชุดนี้ว่า
เป็นทีมแห่งอนาคตที่รอการเติบโต
และหวังว่าผู้เล่นทุกคนนั้นจะสามารถขึ้นมาทดแทนรุ่นพี่ได้